เชื่อจริงๆว่าดูเผินๆมันยังก็มีหิมะตก

จริงคือถ้าไม่ได้ขึ้นแบบนี้ว่าเป็นเชียงใหม่
บอกเลยว่าคุณอาจจะดูไม่ออก
ไปดูกันหน่อยค่ะเขาบอกว่าโดนพายุลูกเห็บค่ะ
โอ้โห คุณไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน น่ากลัวมาก

เป็นเล่น ๆ ไปไม่ได้เลยนะคะ สรุปแล้วเนี่ย

เชียงใหม่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เพราะเจอเจอกับพายุลูกเห็บที่เขาบอกว่า
จะขาวไปหมดหลายคนบอกถ้าดูเผินนึกว่าหิมะแต่มันไม่ใช่

ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยต่างตกใจนะคะเพราะเขาบอกว่า
ไม่เคยเจอพายุลูกเห็บรุนแรงขนาดนี้มาก่อน
บางคนบอกในรอบ สี่สิบ ปีด้วยซ้ำ
และนี่คือความรุนแรงที่สุดที่เพิ่งเกิดขึ้น
สภาพนะคะคุณผู้ชมลองดูหน่อยหลังพายุสงบลง
แบบนี้เลยคุณ ใช่ มันเหมือนหิมะเลยนะ
ดอกไม้ของชาวบ้านนะคะเต็มไปด้วยก้อนน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ

โอ้โหสี่สิบกว่าปีเกิดมาไม่เคยเจอแบบนี้เลยค่ะ
ดู ดอยปุย ที่สวนดอกไม้

ดูค่ะ ต้นไม้ ต้นไทรขาวหมด โอ้ดอกไม้ไม่เหลือเลย
คือหลายคนดูภาพแบบนี้คุณอาจจะมองว่าหูดูสวยจัง
อะไรจังแต่คุณดูหลังคาบ้านดิ เนี่ยค่ะตกเข้าไปคือเรียกได้ว่า ค่ะ
ลุหลังคาบ้านชาวบ้านแตกเป็นรูเต็มไปหมดเลยนะคะ
ในบ้านเองคุณดูนี่คือในบ้านค่ะโอ้โหคุณผู้ชมเนี่ย
ความเดือดร้อนมันมีจริงนะคะดูสิคะคือหลังคงหลังคาพังแบบนี้เลย
แล้วอีกพื้นที่เดี๋ยวขวัญพาไปดูที่ไหนที่บอกว่าได้รับความเสียหายเยอะมากเลย

สุเทพค่ะใกล้กับหมู่บ้านมงดอยปุ๋ยเขาบอกว่าตรงลานรอบพระธาตุเนี่ยนะคะ
เต็มไปด้วยลูกเห็บขาวโพลนนี่แหละภาพอย่างที่เห็นแบบนี้เลยไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยนะ
ต้นไม้ใหญ่บนพระธาตุเนี่ยหักล้มทับศาลานั่งพักนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยหลายคนพยายามเข้าไปหลบอยู่ในศาลา
พากันหนีอย่างระทึกเลยอะก็อย่างน้อยก็ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ได้ยินเสียงนะปุงปังนี่คือเสียงลูกเห็บนะคะตกลงมากระทบสารา
แล้วก็พื้นลานรอบพระธาตุเสียงดังสนั่นเลย
พายุลมแรงเนี่ยยังพัดเอาหลังคาของตลาดแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ตรงแถวสันติธรรมจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะ
นี่ค่ะ หลังคาเปิดไปหมดเลย
ลมพายุพัดแรงมากนะคะหลังคาของตลาดแห่งนี้หลุดลอยไปบนอากาศเลย
และยังพัดเข้าไปที่ห้องพักของคนที่ถ่ายคลิปคนนึง
หลบลูกเห็บกันชุนละมุนชุลเก แล้วข้าวของพังหมดเลยนะคะ โอ้โห
นี่คือความรุนแรงของพายุที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกว่ามีป้ายขนาดใหญ่ด้วยหักล้มลงมาทับคาแคร์แห่งหนึ่งด้านล่าง

คนเชียงใหม่นะคะต่างพากันแชร์อีกหลายๆคลิปเลยที่เราเอามาดูได้ไม่หมดจริงๆ
เพราะพายุฤดูร้อนที่พัดเมืองเชียงใหม่เมื่อวานนี้ถือว่ารุนแรงมากที่สุดในรอบหลายปี
พายุลมแรงพัดมาไม่นานแต่ลมฝนมาพร้อมกับลูกเห็บที่เขาบอกว่าตกลงมาแบบชนิดที่โหมันสร้างความเสียหายจริงๆอะนะคะ
คุณบ้านของดาราท่านหนึ่งคุณแท็กพารันยูค่ะ

ใช่คุณพ่อคุณแท็กถ่ายคลิปไว้เหมือนกัน
เพราะตื่นตกใจกับพายุลูกเห็บที่มาพร้อมก้อนน้ำแข็งขาวโพลนแล้วมาแบบลูกใหญ่ๆ
พื้นที่ในอำเภอเมืองอำเภอฝางก็มีพายุลูกเห็บตกหนักนะคะ
ชาวบ้านเอากระมังไปเก็บกวาดก้อนน้ำแข็งได้ขนาดไหน
ลองดูค่ะ เยอะขนาดนี้เลยนะคุณ โอ้คือ
ถ้าไม่บอกนะเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเราทำน้ำแข็งไว้เนอะ ใช่ใช่ใช่
แต่จริงอย่างที่บอกค่ะเราอาจเราไม่ได้เป็นคนในพื้นที่
เราอาจจะมองว่าหลังพายุสงบมันดูสวยเหมือนหิมะเลย
แต่คนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาบอกมันรุนแรงมากเกินไปแล้วเขาได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ที่จังหวัดเชียงรายค่ะบนภูชีฟ้าก็เจอกับพายุลูกเห็บเหมือนกันนะคะ
เกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ พายุเนี่ยลูกเห็บตกลงมาสักประมาณสิบนาที
ภาพที่คุณขวัญพาไปดูเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบนดอยเป็น
เป็นสวนนะฮะผมพาลงมาด้านล่างในเมืองตลาดรวมโชคคุณผู้ชม
มันจะมีอะไรมีรถมีตลาดมีเสาไฟมีป้ายต่าง
โอ้โห อืม คุณผู้ชมดูภาพนี้มันมันเหมือนแบบ ทอร์นาโดในต่างประเทศอะ
เดี๋ยวคุณก๊อฟ นี่มันคือเสาไฟปะเนี่ย ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วมันคือผลกระทบจากพายุลูกเห็บมันทำให้เสา
ล้มทับรถแบบนี้ อันนี้คือตัวเมืองนะคุณผู้ชม นะฮะมันเห็นไหมความเสียหายมันเยอะเหลือเกิน นี่ร้านค้าเอ่ยตลาดเอ่ยรถโดนทับเสาไฟแล้วเสาไฟต้นหนึ่งล้มคุณมันดึงมาหมด นะมันกลายเป็นโดมิโนไปหมด อุ้ย ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
รถหลายคันถูกเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มทับนะฮะมันทับมาแล้ว
ปุ้งตึ้งตึ้งตึ้งนี่รถบรรทุกก็เจอ
อาคารพาณิชย์พอเสาไฟมันดึงใช่ไหมมันก็ดึงกันมาล้มล้ม
ล่มล่มแบบนี้ทับเป็นแถบครับเสียงแตรดังสนั่น
คุณดูกระบะคันนี้ ถ้า คนขับอยู่ คุณ ว่ารอด ไหม โอ้โ ฮ มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าอ้อค่ะ อุ้ยคุณก๊อฟ เนี่ย
ไม่น่ารอดนะคือมันล้มระเนละนาดเป็นทางยาวเลย
เออนี่มันเหมือนแบบเฮ้ยเมืองนี้เหมือนผ่านสงครามมานะ
แต่มันคือพายุลูกเห็บน่ะถึงบอกว่าชาวบ้านบอกว่า
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอ เออสี่สิบปีนะฮะ สี่สิบปีอะบางคน บอกนะคะ
อีกหนึ่งภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นรถยนต์กับบ้านของชาวบ้าน
ไปดูถนนสายเชียงใหม่พร้าวนี่

ถูก ถูก ต้องถูก ต้องเห็นไหมโอ้โหสุดท้ายเนี่ยก็ต้องค่อยๆกันทำอย่างทุลักทุเลแบบนี้ เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่เนี่ยอ่า
เพื่อไม่ให้เขาโดนไฟช็อตคุณผู้ชมครับ
ไปดูนาทีที่เขาสามารถช่วยออกมาได้นะฮะ เหยียบบอร์ดมาเลยครับ ค่อยๆเดินชิดก้าวครับ เดินชิดก้าวมาเลยครับ
โอ้โห ดูนะ เออนะฮะนักข่าวไปถามเจ้าของรถบอกว่าโอ้ผมก็ขับมาทางแยก หวาดเสียวนะคุณ
เขาเรียกว่าเทพปัญญานะกำลังจะเลี้ยว
จู่เสาไฟล้มตึ้งลงมาตอนแรกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกตั้งสติก่อน
เอาไงดีเอาไงดีเราจะทำไงต่อดี
ก็เลยรอรอกู้ภัยมาช่วยดีกว่าเพราะออกไปเดี๋ยวไฟจะช็อตเอา
โชคดีเขาปลอดภัยทั้งสองคนที่นั่งมาในรถนะครับ
ส่วนที่พื้นที่อำเภอแม่ริมคุณผู้ชมที่แม่ริมเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารตั้งอยู่เต็มมากมาย
นี่นี่นี่นี่ฮะลมก็พัดเยอะหลังคาปิวกันว่อนไปหมดเลย
ต้นมงต้นไม้ล้มไปหมดนักท่องเที่ยวที่นั่งกินข้าวอยู่ต้องหลบฝนกันยกใหญ่
แต่ว่าโชคดีตรงนี้มันไม่ได้แบบกระหน่ำเหมือนในเมืองเมื่อกี้นะนะฮะค่ะ
ล่าสุดนะฮะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนประชาชนชาวภาคเหนือกับอีสาน
คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันนี้ไปถึงยี่สิบสองมีนาคม
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะสิบเก้าถึงยี่สิบสองมีนาคม นะฮะคือมันมีคลื่นเขาเรียกว่าคลื่นกระแสลมนะฮะ ค่ะ
ฝ่ายตะวันตกเนี่ยจะเคลื่อนมาปกคลุมภาคเหนือกับภาคอีสานของเราใช่ไหม
อากาศมันจะร้อนๆก่อนร้อนอบอ้าวนะฮะแต่ว่าพอมันร้อนอบอ้าวเสร็จปุ๊บมันเป็นสัญญาของการเกิดพายุไงนะ ฮะพายุฤดูร้อนพายุลูกเห็บอะไรแบบเนี้ย ค่ะ
แล้วก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกในบางพื้นที่ไปจนถึง ยี่สิบสอง มีนาคม
ผ่าเกิดขึ้นได้นะฮะประชาชนตามพื้นที่ที่ผมบอกไปเหนืออีสานหรือภาคกลางบางจังหวัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น
แต่ตอนนี้ความเสียหายที่เชียงใหม่เชียงบรายมันเกิดขึ้นเยอะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็คงต้องลงสำรวจกัน
แล้วก็ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจากเหตุการณ์นี้
แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ย้ำให้กับชาวบ้านเข้าใจด้วย
คือจริงมีการคุยกับเพื่อนที่เชียงใหม่
ถามเพื่อนว่าทราบมาก่อนไหมมีกรมอุตุอะไร
ติดตามข่าวหรือเปล่าเพื่อนบอกติดตาม
แต่ไม่ทราบว่ามันจะเยอะขนาดนี้
คือถามว่าเชียงใหม่เคยเจอลูกเห็บไหมเคย
แต่มันแบบมาแบบประปรายมาแบบเล็ก
แต่คราวนี้อย่างที่บอกไปรอบ สี่สิบ ปีไม่เคยเจอจ
อีกหนึ่งประเด็นนะอย่าไปเอาลูกเห็บมากิน
เพราะ ก่อนหน้านี้คือเรามีฝุ่นควันเยอะอยู่แล้ว ไม่ได้นะ
มันมีเรื่องของความแบบไม่สะอาดอยู่แล้ว

อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันเป็นน้ำแข็งมันกินได้มันสนุก
ไม่ได้อย่าไปเอามากินเชื้อโรคมันเยอะ ระวัง ถูก
ส่งกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ระมัดระวังด้วยนะคะ